หนี้ยกพวกไปรุมกระทืบครอบครัวของลูกหนี้
สามชีวิตของครอบครัวนี้สะบักสบอม
แล้วฆ่าหมาเขาตายไปอีกตัวนึงนะฮะ
บอกว่าไม่พอใจที่ลูกหนี้เนี่ยไปแจ้งความ
แม่ครับ รักน้องมากไหม

เลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย
วันนี้ที่เขาต้องมาเจอแบบนี้คุณแม่

มากเลยค่ะ ที่สุดเลยค่ะ

เป็นภาพของนางสาวสุภาพรนะครับทุกผู้ชมครับ

ขุดหลุมเพื่อฝังสุนัขพันธุ์พิษบูนะฮะ ชื่อเจ้าช็อกกี้ อายุสามปีนะครับ
คือถูกคนร้ายเนี่ยฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเลยนะฮะ
ขณะที่เจ้าของสุนัขทั้งสองคนคือบาดแผลนี่ทั้งใบหน้าทั้งตัวนี่
เต็มเลยนะครับสะบักสบอมนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่
ตำบลพลูตาหลวงที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางนางสาวสุภาพรเนี่ยบอกว่าเธอมีอาชีพเป็นแคดดี้
เช่าบ้านพักอยู่ในตำบลภูตาหลวง กับสามีอายุ สามสิบเก้า ปีแล้วก็ลูกชาย
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเธอไปกู้เงินจากเจ้าหนี้ชื่อบีนะครับ
รวมยอดเงินเนี่ยประมาณแปดหมื่นบาทเสียดอกเบี้ยร้อยละห้าบาท
แต่ระยะหลังเนี่ยเกิดการขัดสน ขาดส่งดอกเบี้ยแล้วต่อมามีเจ้าหนี้ นะที่
ต่อมาเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยมีเอกสารมานะครับมายืนยันว่าเธอเนี่ยมียอดหนี้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ตอนนั้นเธอยอมรับว่าตกใจมาก แต่ด้วยความที่รู้สึกผิดที่ขาดส่งนะฮะ
เจ้าหนี้ก็ให้เซ็นหนังสือยินยอมนะยอมรับภาระหนี้ จากนั้น เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เธอก็ได้เซ็นหนังสือยินยอมภาระหนี้ที่จะรับภาระหนี้เอาไว้โดยระบุว่าให้ส่งดอกเบี้ยเป็นรายวัน
วันละสามร้อยบาทนะฮะก็คือ เริ่มต้นต้นเดือนเนี่ยวันละสามร้อยบาทแล้วก็คืนต้นเดือน
เดือนละหมื่นบาทเริ่มวันที่ยี่สิบมิถุนายนแต่ในสัญญาเนี่ยไม่บอกว่าจะยึดทรัพย์สินนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้มอบสัญญาอะไรให้ไว้ด้วยนะครับ
ตอนนั้นเธอคิดว่าเออคงไม่มีอะไรหรอกนะครับแต่หลังจากเซ็นหนังสือไปได้แค่วันเดียวเนี่ย
วันรุ่งขึ้นคือวันที่สิบมิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถกระบะมาขนรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะฮะสองคัน
ซึ่งทั้งสองคันยังติดผ่อนไฟแนนซ์อยู่ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยต้องหยุดงานเพราะไม่มีรถใช้แม้ว่าจะพยายามไปติดตามทวงคืนแต่ก็ไม่เป็นผล

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน
วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

วันที่๑๔มิถุนายนฝ่ายเจ้าหนี้พาพวกขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปหมดเลยนะครับสองคัน

ยังตำรวจเจ้าของคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าตอนนี้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วนะครับ
เพื่อไปเก็บหลักฐานโดยเฉพาะต้องการภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เดี๋ยวจะเรียกสอบปากคำบุคคลต่างเพิ่มเติมนะ
รวมทั้งฝ่ายของผู้เสียหายด้วย
ถ้าพบว่าทำผิดจริงตามที่เขามาแจ้งความ

นี่ครับโอ้โหโหดเยี่ยมเหลือเกินฮะเรื่องนี้